มาดูเรื่องของสภาพอากาศนะคะ ตอนนี้ที่จังหวัดตรัง อากาศค่อนข้างปิดนะคะ มีหมอกลงหนาจัดซึ่งก็ไปส่งผลกระทบต่อการสัญจรทั้งทางบกและทางอากาศค่ะ ครับ
ทำให้เที่ยวบินจากกรุงเทพมหานครนะคะต้องดีเลย์กว่า หนึ่ง ชั่วโมง ส่วนที่จังหวัดขอนแก่นตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างหนาวเย็นนะคะ
ทำให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ช่วยเหลือประชาชนค่ะ
นายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น สั่งการให้ทุกอำเภอ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เร่งสำรวจประชาชนที่ขาดแคลนเครื่องนุ่งห่มกันหนาว
แล้วก็เตือนประชาชนนะคะที่จุดไฟหรือว่าผิงไฟให้ระมัดระวังไฟจะลุกลาม ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ลักษณะอากาศในช่วงปลายปีถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า
พื้นที่ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิจะลดลงนะคะ สองถึงสี่ องศาเซลเซียส และอากาศจะหนาวเย็นที่สุดในช่วงปลายเดือนธันวาคมถึงเดือนมกราคมปีหน้าค่ะ
ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ อากาศหนาวเย็นต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะที่ดอยอินทนนท์ล่าสุดนะคะ อุณหภูมิลดลงเหลือ สี่ องศาเซลเซียส เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบเกาะอยู่ตามยอดหญ้าทั้งสองข้างทางค่ะ
ทางจังหวัดนะคะได้เปิดศูนย์รับบริจาคเครื่องนุ่งห่มกันหนาวเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับ ประชาชนทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอที่เดือดร้อนจากภัยหนาวกว่า หนึ่งแสน คนค่ะสอบติดเก่งว่ะ
ที่จังหวัดตรังนะคะตอนนี้หมอกลงหนาจัดปกคลุมทุกพื้นที่ส่งผลกระทบต่อการบินนะคะซึ่งเที่ยวบิน ดี ดี ที่ เจ็ดสี่ศูนย์ศูนย์ สายการบินนกแอร์ที่มาจากกรุงเทพมหานครมาถึงท่าอากาศยานตรังช้ากว่ากำหนดค่ะหนึ่งชั่วโมงกับอีกห้านาทีนะคะ
ส่วนพื้นที่ในเขตเทศบาลนครตรังมีหมอกลงจัดทัศนวิสัยนั้นทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นค่อนข้างต่ำนะคะผู้ใช้รถใช้ถนนต้องเปิดไฟหน้ารถทุกคันเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นค่ะ ไม่อยากพลาดชมรายการชัดข่าวเที่ยงกด subscribe ไทยรัฐทีวีที่นี่เลยครับ แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับ
ชัดข่าวเที่ยงรวมทั้งชมรายการดีๆอีก